ดูเรื่องของรถแท็กซี่บ้างนะคะเป็นรถประเภทที่
รถโดยสารสาธารณะประเทศที่มีคนร้องเรียนกันมากที่สุดค่ะ
สาเหตุส่วนใหญ่ของการร้องเรียนรถแท็กซี่ก็คือเรื่องของการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
รวมทั้งการพูดจาไม่สุภาพด้วยค่ะ
หรือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงเดือนมกราคม สองพันห้า
ผ่านศูนย์มาทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ รวมเอ่อขออภัยค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้าแปดสี่ นะคะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก เรื่อง
ดำเนินการแก้ไขจนได้ข้อยุติแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ เรื่องค่ะ
โดยรถโดยสารสาธารณะตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ที่ถูกร้องเรียนมากที่สุด
ก็คือรถแท็กซี่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เรื่อง
เนื่องจากปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
และไม่ใช้มาตรค่าโดยสารนะคะ รองลงมาก็จะเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้าง
สี่ร้อยหกสิบเก้า เรื่อง รถสี่ล้อเล็กรับจ้างได้รับการร้องเรียน สี่สิบสี่ เรื่อง
รถสามล้อรับจ้างหรือตุ๊กร้องเรียนเข้ามา สี่สิบสี่ เรื่องเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ถูกร้องเรียนว่าขับรถประมาทหวาดเสียวแสดงกริยาไม่สุภาพ
รวมทั้งมีการเรียกเก็บค่าโดยสารเพิ่ม ส่วนรถโดยสารสาธารณะตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก
พบว่ารถโดยสารประจำทางขสมกได้รับการร้องเรียนมากที่สุด แปดร้อยหกสิบแปด เรื่อง
เพราะว่าไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้าย ขับรถประมาทหวาดเสียว แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
รองลงมาก็จะเป็นรถตู้โดยสารค่ะ มีประชาชนร้องเรียน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่อง
รถโดยสารประจำทางร่วมบริการขสมกปรับอากาศได้รับการร้องเรียน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เรื่อง
ส่วนรถบขศและรถเอกชนร่วมบริการได้รับการร้องเรียนจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบสอง เรื่อง
รถโดยสารประจำทางร่วมบริการขสมกธรรมดาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เรื่อง
รถทุกประเภทนะคะก็ถูกร้องเรียนเพราะว่าขับรถประมาทหวาดเสียวเข้ามามากที่สุดเช่นกันค่ะ
นายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าได้เร่งตรวจสอบและก็แจ้งผลการดำเนินการให้ผู้ร้องเรียนได้ทราบทาง เอส เอ็ม เอส ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
และแจ้งความคืบหน้าการดำเนินการเป็นระยะจนกว่าจะแก้ไขเรื่องร้องเรียนให้แล้วเสร็จ
กรณีเรื่องร้องเรียนเร่งด่วนที่เป็นความผิดร้ายแรงหรือว่าเป็นภัยต่อสังคม อย่างเช่นทำร้ายผู้โดยสาร มีการทำอนาจารหรือลวนลามผู้โดยสาร ก็แนะนำว่าให้แจ้งความดำเนินคดีร่วมด้วยเลยค่ะ